ไปดูกันเลยค่ะงานนี้ค่ะดับเครื่องชนนะคะ
สำหรับควันหลงดราม่าเมืองคานเมื่อผู้จัดการของนางเอกพันล้าน
ใหม่ดาวิกาก่อนหน้านี้เราเห็นแต่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งบอกอย่างนู้นอย่างนู้นอย่างนี้
ฝั่งคุณใหม่เองก็เงียบไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไร
คราวนี้เขาบอกแหม่มันอดรนทนไม่ไหวแล้วปล่อยให้เขาพูดอยู่ฝ่ายเดียวคราวนี้
ถึงคราวที่ต้องประกาศศักดากันแล้วล่ะค่ะ ไม่รู้จะอะไรกันนักหนานะคะ
ต้องบอกว่าโอ้ยาวเป็นอาทิตย์อาทิตย์แล้วนะสำหรับข่าวนี้
เขาบอกว่าเป็นควันหลงประเด็นดราม่าเรื่องชุดนี่แหละ
ยังไม่จบค่ะเมื่อมีข่าวลือระลอกสองนะคะว่านางเอกสาวเนี่ย
ถูกสื่อต่างประเทศสักถามถึงชุดสีขาวที่เธอใส่ว่าเป็นแบรนด์อะไร
ให้เธอนั้นถูกตำหนิว่าไม่ให้เกียรติดีไซเนอร์เจ้าของชุดดังกล่าวอย่างแรงค่ะ
ล่าสุดผู้จัดการส่วนตัวของนางเอกดังทนไม่ไหวแล้วนะ
ออกมาโพสต์ข้อความชี้แจงยาวเหยียดลงในอินสตราแกรมส่วนตัวเลย
ใช้ชื่ออินสตาแกรมของเขานะคะคือแอดน้ำพราวนั่นเอง
เล่าเหตุการณ์วันนั้นค่ะคุณผู้ชมบอกแบบนี้
ในช่วงเช้าที่ใหม่ใส่ชุดแบรนด์อาซาว่าไปร่วมงาน
ไม่มีสื่อต่างประเทศสัมภาษณ์เธอแม้แต่รายเดียว
เป็นเพราะว่าออกไปออกงานช่วงสั้นเท่านั้นเอง
แล้วก็ค่อนข้างจะฉุกระหุกเขาบอกมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะให้สัมภาษณ์กับสื่อ
ว่าไม่ทราบเรื่องชุดตามที่มีข่าวลือออกมาด้วย
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังนำคลิปงานช่วงเย็นที่ใหม่ดาวิกาสวมชุดสีส้มจากแบรนด์
วัฒานิกามาร่วมงานพร้อมกับพูดคุยกับเซลปด้วย

โดยคุณกล้าวน้ำพราวนะคะยืนยันชัดเจนว่าใหม่เนี่ยเป็นคนเลือกแล้วก็ภูมิใจมาก
ได้ใส่ชุดจากแบรนด์ไทยทั้งสองแบรนด์พร้อมกับท้าเลยนะ
ขอหลักฐานจากคนปล่อยข่าวว่าหากมีภาพมีเสียงที่ยืนยันว่า
ใหม่เนี่ยตอบสื่อต่างประเทศจริงแน่จริงก็เอามาเผยแพร่แน่จริงก็เอามาโชว์เลยดิ
ถ้ามีอันนี้เขาว่ากันอย่างนั้นนะคะ
ไม่ใช่การกล่าวหาแบบเลื่อนลอยอย่างที่ผ่านมา
อย่าให้ถึงกับต้องใช้กฎหมายจัดการหาตัวคนผิดคนถูกเลย
และหากว่าเธอและเด็กในสังกัดทำผิดพลาดจริง
พร้อมจะแสดงความขอโทษทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องค่ะ
แต่เหมือนจะจบยังไม่จบค่ะ
ขณะที่ผู้ใหญ่ในวงการแฟชั่นอย่างใหญ่อมาตช่างภาพชื่อดังนะครับ

ควรจะจัดการพวกปากเหม็นเน่าที่คอยจิกกัดคนอื่นเพื่องานและเงิน
น้องกล้าวควรจะเล่นงานซะให้เข็ด
โชว์นิ้วโป้งประมาณว่าเยี่ยมมาก
แต่ว่าศึกครั้งนี้อย่างที่บอกไปคุณผู้ชมมันไม่จบง่าย
มีท่าทีลามไปนู่นคู่กรณีคู่เก่า
อันนี้อะไรอะสวนสัตว์เหรอพี่มิ้ว
ช้างตัวใหญ่มากนะฮะก็คู่กรณีคู่เก่านะคะ
ก็คือคุณเฮเลนปวราเขาออกมาโพสต์ภาพช้างแถมด้วยข้อความว่าช้างตกมัน ก็ก็แค่ช้างตกมันมะแล้วเกี่ยวอะไรอะ

ถ้าอัพวันอื่นก็อาจจะไม่เป็นอะไร

ก็เลยเป็นเหตุให้เขาจับโยงกันว่าแอ
โพสต์แขวะคุณก้าวน้ำพราวแน่เลย
ซึ่งเหล่าสาวกทีมกล้าวก็นำเรื่องนี้ไปบอกต่อนะฮะ

สวนกลับอดีตคู่กรณีแบบแสบถึงสวงค่ะ

อย่าไปสนใจหรือเอามาอยู่ในสายตาเลยค่ะ
คนอยู่ส่วนคนผีอยู่ส่วนผี
ตอนแรกก็คิดว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรน้องใหม่

ยังไม่จบนะคิดว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรน้องใหม่
สรุปไม่ใช่เป็นผีไม่มีญาติ

คงไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดอีกแล้วล่ะชาตินี้

โอ้โห แรงอะ อุ้ย ยังยัง
ยังยังหายใจเข้าลึกไม่จบ

เขาก็เลยโพสต์กลับเป็นคำคมบ้าง
อันนี้สวยนะดุเด็ดเผ็ดมันเลย

ไม่ได้ทำอะไรผิดก็อย่ากลัว
ไม่เคยทำอะไรที่มันชั่ว
ก็อย่าร้อนตัวที่เขาโพสต์